บริเวณรอบหอชัยภูมิกลางเมืองจังหวัดค่ะ
ชัยภูมิด้วยเขาบอกว่าตรงนี้เอง
ก็เหมือนจะกลายเป็นงานแห่งความสนุกสนาน
และเป็นสีสันนะคะของการท่องเที่ยวเมืองชายภูมิ

โอ้โหหนังกลางแปลงหลายจอแสงสีเสียง
บริเวณหอชัยภูมิเนี่ยฟื้นคืนเศรษฐกิจของจังหวัดเลยทีเดียว
อันนี้คือที่ชัยภูมิใช่ไหม

ไฮไลท์งานนี้เขาบอกว่าโอ้โหสร้างสีสันเยอะเลย
สืบทอดต่อกันมาของชาวบ้านเซี่ยวน้อย
ตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะคะซึ่งก็เป็นการละเล่นพื้นบ้าน
เรียกว่างานผีสุ่มบุญเดือนสิบมีการนำอุปกรณ์ต่างมาเคาะมาตี
ให้เกิดจังหวะแล้วก็ร่วมกันเต้นรำโดยขบวนแห่ผีสุ่ม
จะโยกย้ายสายเอวสายหัวที่ครอบด้วยผีสุ่มแบบนี้นะคะ
รูปลักษณ์ก็จะแปลกตาสร้างสรรค์กันแล้วแต่ใครจะสร้างสรรค์ตามประเพณีเนี่ย
เขาต้องแห่กันไปตามชุมชนหมู่บ้านแล้วชาวบ้านจะออกมาร่วมทำบุญ
เอาข้าวของอาหารน้ำดื่มมาให้แล้วก็อธิษฐานแผ่เมตตาให้กับผีปู่ญาติ
กรรมในเวรและผีไม่มีญาติทั้งหลาย
โดยข้าวของที่นำมาวางไว้ทางญาติก็จะแจ้งให้พระแม่ธรณีทราบไว้แล้วว่าเป็นของผีตนใดนะคะ
ส่วนตามตำนานเรื่องของผีสุ่มนั้นเกิดจากผีบางตนเนี่ยไม่มีญาตินำเข้าของมาทำบุญ
ก็เลยต้องไปขอของจากเพื่อนผีตนอื่นด้วยความอับอายก็เลยนำสุ่มมาครอบหัว
แล้วก็รีบเดินทางกลับยมโลกก่อนฟ้าสางอันนี้ก็เป็นเรื่องของตำนานและประเพณีการทำบุญของชาวอีสาน
ในเมืองเฟสติวัลออนซอนชัยภูมิปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แหละค่ะ